ไปดูเหตุการณ์คนคลั่งเสพยาจนหลอนอีกแล้ว
เกิดขึ้นที่สงขลาไปรอดักคนที่เขามากรีดยางตอนเช้า
แล้วเอาปืนไปขู่เขาจะไปดักปล้นเขา
เจ้าหน้าที่สนที่กำลังของตำรวจสองโรงพักเลยค่ะ
ปิดล้อมจับกลุ่มนายคนนี้ที่บ้านของเขาหลังก่อเหตุแล้วหนีไปซ่อนตัวค่ะ
ปิดล้อมจับกลุ่มนายอักขพลนะคะหรือว่านายบอยอายุยี่สิบห้าปี
เสพยาจนหลอนแล้วค่ะไปชิงทรัพย์ชาวบ้านที่ออกมากรีดยาง
แล้วตัวผู้ก่อเหตุมาซ่อนตัวอยู่ที่บ้านหลังนี้
เอาอาวุธปืนดักปล้นไล่ยิงชาวบ้านอีกต่างหากเขากลัวกันหมดเลย
แม่ของในบอยชื่อนางสาวทัศนีบอกแบบนี้บอกว่า
บอยอะสิบเก้ากันยายนที่ผ่านมาบอกแม่แค่ว่าเดี๋ยวจะขี่รถไปส่งหลานนะ

มารู้ว่าลูกไปก่อเหตุแบบนี้ก็ตอนที่ตำรวจมานี่แหละ
สาเหตุคือลูกคงจะเสพยาบ้าจนเกิดอาการหลอนแล้วคลั่ง

แม่บอกแม่เองยังเคยถูกทำร้ายเลย
ที่ผ่านมาลูกเพิ่งจะพ้นคุกข้อหารักขโมยมาเมื่อปีหกสี่นี้เอง
แล้วก็อยากจะขอโทษผู้เสียหายทุกคน
อยากจะให้ลูกปรับปรุงตัวเป็นคนดีนะคะ
ตำรวจเข้าควบคุมตัวได้ไม่ใช่ง่ายค่ะทุลักทุเลเลยแหละ
ตัวในบอยเองนะคะก็ให้การรับสารภาพก่อนก่อเหตุเสพยาบ้าไปสิบเม็ด
เกิดอาการคลุ้มคลั่งแล้วคุมตัวเองไม่ได้ค่ะ
เจ้าที่คุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักก่อนนะคะครับ